เมื่อวานนี้หลังจากช่วงประมาณสี่โมงเย็นกว่า
ก็สามารถที่ใช้งานได้ตามปกตินะครับ
เมื่อวานนี้โอ้โหหลายคนก็เรียกว่าระทมทุกข์จริง
ประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีส่งผลให้มันสามารถรับ
หรือส่งข้อความได้ทั้งบนสมาร์ทโฟนแล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
ไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ
และกำลังเร่งแก้ไขจนสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ระบุว่าขออภัยถึงข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น
และจะพัฒนาปรับปรุงบริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
เมื่อวานจึงเกิดเป็นแฮชแท็กมากมายคุณผู้ชม

ในการบอกรักถึงใครก็ตามแล้วบอกว่าโอ้ผมเนี่ยอกหักนะฮะ